คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีค่ะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยอง
จากสมุทรสาครที่น่ากลัวแล้วระยองก็น่ากลัว

เพราะคุณหมอประสิทธิ์บอกว่าที่การระบาดรอบนี้ความน่ากลัวกว่ารอบที่แล้วคือ
คนที่ไปติดมาเนี่ยติดจากบ่อนการพนันคือคนที่ทำผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นคนที่ทำผิดกฎหมายบางคนเขาก็ไม่อยากเปิดเผยตัวไงฮะ
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้อาจจะไม่ครบอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดเพี้ยน
มันนำไปสู่เรื่องของมาตรการที่ออกมารองรับเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนหรืออาจจะไม่เพียงพอด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
เฮลิคอปเตอร์มาลงที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองนะคะ
แล้วก็นั่งรถตู้สีขาวทะเบียนกไก่ยยักษ์สี่สี่ระยองค่ะ
ไปที่ตลาดเนินอุไรข้างสวนศรีเมืองเขตเทศบาลนครระยองนะคะ

ใช่เขาเป็นจุดคัดกรองแล้วก็จุดตรวจโควิดสำหรับคนในพื้นที่ที่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะนี่พูดใส่ไมค์แบบนี้นะคะบอกว่าขอโทษประชาชนที่ต้องมานั่งรอตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่ตลาดเนินอุไรก็ต้องรอแหละค่ะ
เพราะว่าระยองก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสูงนะคะ
คนจำนวนเยอะที่เป็นคนเสี่ยงด้วย
นายกบอกว่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงผู้ป่วยในจังหวัดระยอง
เพราะว่าถ้าไปดูตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
จาก ห้าสิบหก รายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายแล้ว
ตอนนี้ขอให้ประชาชนทุกคนเฝ้าสังเกตอาการของตัวเองแล้วก็
เพื่อจะได้ลดการแพร่ระบาดของเชื้อลงได้นะคะ
ที่สำคัญอันนี้สำคัญเลยคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
นายกรัฐมนตรีก็ให้กำลังใจส่วนเสื้อขาวปิดแมสผู้ชายเนี่ย
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะ
เมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปด้วยฟังเสียงนายกหน่อยค่ะ
คือปัญหาผมก็จะแก้เป็นทุกปัญหาไปที่มันเกิดทำให้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ปัญหาได้มากที่สุดคือความร่วมมือความ อะไรการดูแลตัวเองนะเป็นพิเศษคนในครอบครัวสังคมใช่ไหมเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็หมดไป
ถ้าเราทำได้ทั้งหมดอย่างที่ว่า ขอโทษด้วยนะที่ที่จะต้องมาเสียเวลาเรื่อง
แต่มันก็จำเป็นนะทุกคน นายกเป็นห่วงทุกคนนะเป็นห่วงทุกคน
หลังจากตลาดตรงนี้แล้วนะคะนี่ค่ะจุดที่สองที่นายกไปก็คือ
โรงพยาบาลระยองนะคะไปประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะสุดท้ายแล้วนี่ลงมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่ชั้นล่างนะคะ
ก็สิ่งแรกเลยที่กล่าวก็คือขอบคุณแพทย์พยาบาลที่ทำหน้าที่อย่างหนักในการดูแลผู้ป่วยหรือว่าประชาชน
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องถามแหละค่ะเพราะท่านเองเนี่ยก็คุมตำรวจใช่ไหม
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็อีกบวกหนึ่งเนี่ยคุมสตชด้วย
บอลล่ะคะท่านบอลล่ะคะบ่อนการพนันที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของจังหวัดระยองรอบนี้
นายกบอกว่าได้บอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดำเนินการพร้อมกับชูสองนิ้วไปทางที่ประตูด้านข้าง
นายกบอกว่าใครมีข้อมูลก็บอกผมมาสิเรื่องบ่อนนะบอกมาเลยเดี๋ยวจะส่งให้ตำรวจไปจัดกงจัด
กัน ค่ะแล้วเดี๋ยวชี้สองนิ้วไปที่ไม้ด้วยใช่ไหมคะพานุ

เพื่อนสักประมาณสิบคนเขียนป้ายผ้าแบบนี้นะคะ

ถามถึงเรื่องของการแก้ปัญหาโควิดสิบเก้านะคะ

จะแก้ปัญหาเรื่องโควิดของประเทศนี้ได้อย่างไร
แค่ท่านมาโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้เลย
มันโชว์ความโง่มากกว่าพี่
โอ้อะนะฮะ

เราดูยอดรวมเรื่องของโควิดที่ระยองนิดนึงแล้วกันนะ
คุณผู้ชมนะฮะผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้
ระยองน่ากลัวนะฮะห้าสิบหกรายนะครับ
ตอนนี้รวมแล้วเนี่ยมรยองหนึ่งร้อยสี่สิบแปดรายติดเชื้อมากที่สุด

ระยองก็ยกระดับในการควบคุมสูงสุดไปแล้ว

กำหนดให้พื้นที่อำเภอเมืองเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
แล้วก็อำเภอแกลงอำเภอบ้านฉางอำเภอบ้านค่าย
อำเภอนิคมพัฒนาและอำเภอเขาชะเมา

หมายความว่าอำเภอเมืองเป็นสีแดงนะครับ
เขาพื้นที่ควบคุมก็คือจะมี
แกลงบ้านฉางบ้านค่ายนิคมพัฒนาเขาชะมา

ครับ นะส่วนอำเภอปลวกแดงแล้วก็วังจันทร์ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ
แต่ก็เป็นพื้นที่เฝ้าระวังเช่นเดียวกัน

โดยกำหนดให้ปิดจุดเสี่ยงเพิ่มเติม

สถานศึกษาสถานบันเทิงสถานอาบอบนวด
วดแผนไทยสวนสนุกสนามซ้อมไก่
ชนไก่ต่างยกเว้นซูเปอร์มาร์เก็ต
ให้ขายของกินของใช้ร้านอาหารเปิดได้

ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
แล้วก็ให้เฝ้าดูแลโรงพยาบาลสนาม
คล้ายกับจังหวัดสมุทรสาคร
อันนี้ก็เป็นมาตรการของระยองนะ

ตัวเฝ้าดูอาการของตัวเองด้วย
คุณผู้ชมส่งมาเขาบอกว่าถ้าไม่ล็อกดาวน์

ถ้าทุกคนทำใช่ไหมเราก็จะปลอดภัย
ขอขอไหว้คุณผู้ชมสักทีแบบไม่ได้ลาไปไหนใช่ไหม
ขอบคุณทุกข้อความจริงครับคือ ไทยรัฐทีวีเป็นทีวีมหาชน ส่งมาเยอะมากเนี่ย
ข้อความของคุณทุกคนมีความหมายนะครับ